สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีค่ะ
ค่ำวันนี้แล้วนะครับฟุตบอลทวนาเมนต์ใหญ่ที่สุดของทีมชาติไทยในช่วงต้นปี
กับศึกยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ นะครับ
จะเปิดฉากการแข่งขันในนัดแรกโดยเฉพาะในกลุ่ม เอ
จริงคู่ระหว่างออสเตรเลียกับอีรักษ์จะเตะก่อนช่วงประมาณห้าโมง
นะครับและคู่ไทยเนี่ยจะเปิดสนามเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ย้อนไปดูในทวนาเมนต์รายการนี้สอง ปีที่จัดการแข่งขันมาเนี่ยสามปีขออภัยนะครับ ค่ะ
ทีมไทยยังไม่เคยเก็บสามแต้มได้เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในเกมที่จะเจอกับบาเรนซึ่งเราหวังจะเก็บสามคะแนนในการประเดิมสนามให้ได้
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเก็บได้จริงจะเป็นการเก็บสามคะแนนครั้งแรกของนักเตะทีมชาติไทยในรุ่นนี้เลยค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นใบเบิกทางที่ดีด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมสองนัดที่เหลือที่ถือว่าสาหัสขึ้นเรื่อย
ทั้งเกมเจอกับออสเตรเลียรวมทั้งทีมชาติอีรักษ์นะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับสำหรับเกมช่วงค่ำวันนี้ระหว่างไทยกับบาเลนนะครับ
คือต้องคว้าโคต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ให้ได้นะครับ

สำหรับสถิติที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับ

หากว่าเก็บใช้ชนะได้จะเป็นการเก็บสามคะแนน

หลังจากในรายการนี้เมื่อปี สองพันสิบหก
ไทยเก็บได้สองคะแนนจากสามนัดนะครับ

ในยุคของพวกชนะทิพย์สงกระสินธนบุญเกษารัฐ

มีสองคะแนนเก็บผลเสมอได้

ส่วนครั้งต่อมานะคะก็คือ

ไทยก็แพ้สามเกมรวดเลยนะคะ

แพ้ต่อญี่ปุ่นแล้วก็แพ้ต่อปาเลสไตน์ค่ะ

ซึ่งณตอนนั้นทีมชาติไทยชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์

เพราะว่าทีมชาติบาเรนค่ะไม่สามารถผ่านการคัดเลือก
รายการนี้ได้เลยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มาค่ะ

โปรแกรมเก็บตัวที่ผ่านมานะครับ
มีเกมอุ่นเครื่องสามนัดนะครับ

และแพ้ให้กับทีมชาติซาอุดีอาราเบียนะครับ

ชนะทีมชาติเวียดนามได้เพียงแค่นัดเดียวด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง

แล้วก็แพ้ซาวดีอาราเบีย หนึ่งต่อสอง ครับ

แต่ว่ามีนักเตะหลายคนในชุดนี้

ในการลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี

วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญอานนท์อมรเลิศศักดิ
สลิงคารพรมสุภะวิสรุธอิ่มอุระ

ซึ่งทีมชาติไทยตกรอบแรกส่วน

ก่อนที่จะไปแพ้เวียดนาม
ประตูต่อหนึ่งในรอบชิงตัวชิงแชมป์โลก

คนนี้จะเป็นคนที่สามนะครับในวัยยี่สิบสามปี

ครั้งสุดท้ายของตัวเองและอยากจะทำผลงาน
ให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าสองครั้งที่ผ่านมา

ด้วยที่ผลงานทีมชาติไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สภาพร่างกายก็อาจจะไม่สม
บูรณ์เต็มร้อยสำหรับวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญนะครับ
ทีนี้มาดูการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยที่จะลงสนามวันนี้นะครับ
ตาม การคาดการณ์ของ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับนิชิโนะน่าจะใช้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
ผู้รักษาประตูก็คาดว่าจะเป็นกรพัฒนารีจันทร์นะครับ
ทวันจากเชียงใหม่ เอฟ ซี ซีซั่นที่แล้วนี่เฝ้าเสาให้กับขอนแก่น เอฟ ซี แล้วก็โชว์ฟอร์มดีนะครับ
ในซีเกมเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นฟอร์มการเล่นหรือว่าฟอร์มเซฟที่มันชัดเจนมากนัก
เพราะว่าสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับในการเป็นมือหนึ่งกับนวลม่วงงาม
แต่ว่าในทุนาเมนต์รอบสุดท้ายอย่างที่ทราบกันว่านวลม่วงงามนั้นมีอาการบาดเจ็บนะครับ
ส่วนแผงเกมรับก็จะใช้ระบบกองหลังสี่คนนะครับแบ็คขวา
น่าจะเป็นบริการของพีรวัตรอัคธรรมนะครับ

เช่นเดียวกับคู่เซ็นเตอร์ฮาฟนะครับชินพัฒน์ลีออกกัปตันทีม
และสลิงคานพรมสุภะน่าจะได้ลงเป็นตัวจริง
แบ็คซ้ายนะครับนิชโนจะให้โอกาสธีตาทรอักษรศรี
แบ็คซ้ายธรรมชาติคนเดียวในทีมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ
นิชิโนน่าจะให้โอกาสเบนเดวิสค่ะกองกลางสโมสรฟูแลมในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงเป็นตัวจริง
อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะกลับมาติดทีมชาติไทยนะคะ
ก็จะจับคู่กับกิจสดากาแมนนะคะกองกลางตัวเก่งจากทีมชนบุรีเอฟซี
ส่วนกองกลางตัวรุกนะคะจะให้อานนท์อมรเลิศศักดิ์ค่ะ
โชว์ฟอร์มได้ดีในศึกซีเกมสองพันสิบเก้าที่ผ่านมาลงทำหน้าที่
แล้วก็จะมีสุภโชคสารชาติแล้วก็สุพนัทเหมือนตาขนาดด้านซ้ายกับด้านขวา
ช่วยปั้นเกมรุกกันนะคะศูนย์หน้าตัวเป้าคนหวังทำประตูให้กับทีมชาติไทย

จาก line up ที่ออกมานะครับสามมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยสลับสับเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ
อานนท์มายืนฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับ
เช่นเดียวกับสุประโชคสารชาติถ้ามาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
นอกจากทำเกมทางริมเส้นแล้วก็มีจุดเด่นเรื่องของการเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงด้วยขวาด้วยนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับเจอกับบาเลนครับ
ลงสนามนัดแรกเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ก็ยังสามารถไปติดตามเชียร์ติดขอบสนามได้ คือถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรเข้าชมตอนนี้ไปที่หน้าสนามมีจำหน่ายบัตรนะคะ
ก็ยังไปเชียร์กำลังใจเป็นส่งกำลังใจกันได้เกมนัดแรกขอสามคะแนนให้ได้ก่อน
จะได้มีขวัญกำลังใจดีกับเกมสองนัดต่อไปที่มันดูเหนื่อยจริง
เวลาก็กำลังดีนะครับสองทุ่มสิบห้านี้เลิกงานแล้วยังพอมีเวลาที่จะบริหารจัดการชีวิตบนท้องถนนให้เดินทางไปถึงราชมังคลากีฬาสถานได้ทันนะครับ